ที่พังงาค่ะแหมแม่ค้าบอกว่าราคาข้าวเหนียวมันแพงซะเหลือเกิน
ดังนั้นปริมาณคือขอลดลงหน่อยนะแต่ราคาฉันขายเท่าเดิม
คือมันมีอยู่สองทางนะตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าเขาเลือก
ไม่เพิ่มราคาก็ลดปริมาณ
ข้าวเหนียวนึ่งเนี่ยนะแต่ส่วนใหญ่ก็เลือกทางที่แบบลดปริมาณลงนิดนึง
ขอความเห็นใจจากลูกค้าหน่อยหนึ่งเพราะว่าตอนนี้มันแพงเหลือเกิน
แต่ว่าตอนนี้พาณิชย์จังหวัดทุกจังหวัดเลยเข้าไปตรวจสอบสต๊อกของข้าวสารเหนียว
กับข้าวสารในทุกพื้นที่เลยนะครับเพื่อไม่ให้มีการกักตุลนะครับ
นี่คือบรรยากาศที่บริเวณหน้าโรงเรียนสตรีพังงาที่เขตเทศบาลเมืองพังงานะคะ
ร้านขายข้าวเหนียวหมูทอดตอนเช้าเนี่ยลูกค้าก็ยังมาต่อเนื่องเลยนะ
ไปเจอเจ้าของร้านค่ะคือคุณอัญชิถาชิตวนิช
ก็บอกว่าเนี่ยเปิดร้านขายข้าวเหนียวหมูทอดหน้าโรงเรียนมาสามปีแล้ว
ลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กนักเรียนเป็นคนทำงาน
ขายห่อหนึ่งก็ยี่สิบบาทไม่ได้ขายแพงนัก
เพราะว่าเด็กเขาก็ไม่ได้มีเงินมาก
ปกติซื้อข้าวเหนียวกระสอบหนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท
กระสอบหนึ่งก็สี่สิบกิโลกรัมเลยนะคะต่อกระสอบ
แต่ทุกวันนี้ราคากระสอบนึงมันไม่ใช่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้วไง
มันพุ่งขึ้นไป หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ต้นทุนก็เพิ่มมากขึ้น
แล้วก็ถามถามคุณอันชิดถาบอกว่าพี่ยังขายราคาเดิมไหมเนี่ย
พี่เขาบอกว่าพี่ยังขายราคาเดิม

ใช่แต่ขอลดปริมาณข้าวเหนียวลงมานิดหน่อยละกัน
เพราะว่าถ้าเกิดว่าพี่ขึ้นราคาไปเป็น
ยี่สิบห้า สามสิบเนี่ยสงสารลูกค้ายิ่งเด็กนักเรียนเขาไม่ได้มีเงินเยอะ
น้องนักเรียนคงบอกว่าพี่พี่รถข้าวเหนียว

ส่วนที่จังหวัดตรังนะครับพาณิชย์จังหวัด
ก็นำเจ้าหน้าที่และผู้สิทธิ์ข่าวลงพื้นที่ร้านจำหน่ายข้าวสารเหนียว
แล้วก็ข้าวสารในเขตเทศบาลนครตรัง
หลังกระทรวงพาณิชย์เมื่อวานได้สั่งการให้กำชับ
ผู้ประกอบการค้าข้าวเหนียวแล้วก็ผู้เกี่ยวข้อง

ในเรื่องนี้ด้วยนายกก็สั่งการด้วยนะครับ
เพื่อป้องกันการกักตุลทั่วประเทศ
หากพบการกักตุลหรือว่ากำหนดราคาขายสูงเกินจริง

ถ้าไม่รายงานปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท
จำคุกไม่เกิน ห้า ปีหรือทั้งจำทั้งปรับ
ส่วนกรณีกักตุลหรือว่าจำหน่ายสูงเกินควร
จำคุกไม่เกินเจ็ดปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท

ก็เนี่ยค่ะเราไปสอบถามที่ตรังนี่แหละ
เราไปสอบถามเจ้าของร้านที่เขาขายข้าวเนี่ยค่ะ
ก็คือเสียโอ๊ะหรือว่านายพุทธิพงศ์กุลยุทธ์

ปัญหาที่ตรังที่เจอเนี่ยนะก็คงเหมือนกับหลายพื้นที่นั่นแหละ
เพราะว่าราคาข้าวเหนียวมันปรับขึ้นทุกอาทิตย์เลย
จนตอนนี้ กระสอบนึงสี่สิบกิโลกรัม
ราคาพุ่งไป หนึ่งพันหกร้อย บาทแล้ว
ปรับขึ้นมานี่ร้อยละยี่สิบเลยนะคะ
ก็คาดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าภัยแรง
ก็เลยทำให้ผลผลิตออกสู่ตลาดน้อย
ก็จำเป็นว่าจะต้องสต๊อกเอาไว้ระดับหนึ่ง
เพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ค้ารายย่อย
แล้วก็คาดว่าหลังจากนี้ข้าวเหนียวอาจจะขาดตลาด
ก็อาจจะทำให้ได้รับความเดือดร้อนมากยิ่งขึ้น
แต่คุณผู้ชมต้องดูนะเพราะว่าน่าจะราคามันน่าจะสูงแบบนี้
ไปจนถึงสักประมาณตุลาคม
เพราะว่าพอตุลาคมแล้วคือราคาก็จะค่อยปรับตัวลดลงมา
อกจากนั้นเราก็ไปตรวจสอบกันอีกค่ะ
พาไปที่ตลาดท่าขุนรามที่ตำบลท่าขุนราม

ไปตรวจสอบราคาข้าวเหนียวตอนนี้มันเริ่มส่งผลกระทบ

โดยจากการสอบถามไปถามพ่อค้าแม่ค้า
ที่เขาขายพวกข้าวเหนียวไก่ย่างข้าวเหนียวหมูปิ้งอะไรแบบนี้
เขาก็บอกว่าข้าวเหนียวเนี่ยราคามันขึ้นไปสูงมาก

ปกติเคยซื้อกันถังหนึ่งก็ไม่เกินสามร้อยแปดสิบบาท
แต่ตอนนี้ราคามันขึ้นไปเป็นถังละห้าร้อยห้าสิบบาท
แล้วแนวโน้มมันไม่ได้หยุดอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาทอะค่ะ
โดยทางร้านขายข้าวสารเขาก็บอกว่าไม่ไม่ค่อยมีของจะขายแล้ว
ก็เลยทำให้ต้องปรับขึ้นราคาขายข้าวเหนียวนึ่งเพิ่มขึ้นตาม
สมมุติจากเดิมเขาเคยขายห่อหนึ่งสิบบาทถูกไหมคุณผู้ชม
ก็ต้องปรับขึ้นมาหน่อยนึงเป็นห่อละสิบห้า
ห่อใหญ่ยี่สิบบาทก็อาจจะไม่ได้ขึ้นราคา
แต่จะใช้วิธีลดปริมาณลง
แม่ค้าเขาบอกนะถึงแม้ว่าจะเห็นใจลูกค้านะ
เข้าใจนะว่าลูกค้าก็บ่นมาก็ลำบาก

งั้นฉันก็ขาดทุนเพราะว่าต้นทุนมันมาก็สูงมากเลยค่ะ
ก็ดูวิธีการแก้ปัญหาของภาครัฐต่อไปนะครับ